งูเนี่ยไปซ่อนในมอเตอร์ไซค์ของรถรถมอเตอร์ไซค์เขานะคะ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

แต่ว่าก็เตือนกันนะคะว่าอย่าจับงูเองนะคะ
เราไม่ได้มีความเชี่ยวชาญแล้วก็จากดูจากสายพันธุ์เนี่ย

ถ้าเกิดว่าเป็นงูที่มันดุร้ายมีพิษเนี่ยอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะ
ถ้าเกิดว่ามันกัดรถมันฉกขึ้นมานะคะเห็นไหมคะ
พยายามที่จะงัดแงะทุกอย่างสุดท้าย
พอเห็นหางปุ๊บจับหางกระชากแล้วก็เวียงเลยจ้า

เออทะเบียนรถเจ็ดสี่หนึ่งนะครับ